คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยมีคนที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
เป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นตัวเลขตอนนี้อยู่ที่สองร้อยหกสิบเอ็ดคน
ทั้งหมดถูกส่งไปกักตัวที่ฐานทัพเรือสัตหีบที่สัตหีบชนบุรีปรากฏว่า
เรื่องนี้ค่ะพลเรือเอกลือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่า
ใจเย็นคนที่มาอยู่ที่นี่อย่าเรียกว่ากักตัว
เรียกว่าให้เราดูแลท่านแล้ววิธีการดูแลนี่ค่ะ
น้องพลทหารเกณฑ์นะคะใช้ถุงมือสวมใส่
แล้วก็เอาของของกินของใช้ใส่รอกแล้วก็ดึงขึ้นไปแบบนี้
นี่คือเป็นภาพที่ถูกแชร์ต่อหลายคนบอกว่าประทับใจนะ
แบบนี้อันนี้ที่ฐานทัพเรือสัตหีบค่ะจุดแรกผ่านไปจุดที่สองจัดมาเลยค่ะ
แล้วจะบอกว่าบุญก็อยากทำเชื้อไวรัสก็กลัวค่ะ
เป็นยังไงเหรออยากทำบุญตักบาทนะสิอยากใส่บาทพระยังไงยังไงไหน
ทีนี้ทำไงล่ะนี่ไง เออพระก็ต้องมารับแบบนี้นะคะ
คนที่ตักบาทนั่นค่ะอยู่ข้างบนท่านโทษนะคะอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่
แต่คนที่เขาอยากทำบุญเนี่ยก็อยากทำจริงและอย่างหนึ่งนะ
กลัวว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดเดี๋ยวพระท่านเองก็อาจจะไม่มีฉันด้วย
เป็นห่วงหลวงพ่อ ใช่ใช่นี่แหละค่ะ
ถ้าอยากใส่บาทก็ต้องไม่ใกล้ชิดกับพระนะจ๊ะ
หลังจากนั้นใส่บาทเสร็จปุ๊บหลวงพ่อให้พร
หลวงพ่อก็เดินจากไปไปรับที่อื่นต่อนะคะ
นี่ไงหันมาอวยพรอีกค่ะ

บาทแบบใหม่ก็ได้ดีไอเดียดิ เออกูดไอเดีย เอาสาธุด้วยเนอะเอาเดี๋ยวนะเอาอย่าลอง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครบบาท อ่าตั้งจิตตั้งใจรับพรขนมให้สิขนมไหนอะ อืมตั้งใจ
ตั้งใจ หลวงพ่อบอกนะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นห่วงไปพร้อมกัน
ห่วงตัวเองแล้วก็ห่วงคนอื่นด้วยเนี่ยนะคะถูกต้องแล้วค่ะ